สาวสวยหุ่นดีคนนี้กันหน่อยดีกว่านะคะพี่โยยศวดีค่ะวันก่อนมาที่ไทยรัฐเราโอ้โหดิฉันตกใจมากหันหลังอยู่คิดว่านางงามมา หุ่นดี มาก ที่ไหนได้อ๋อพี่โยนี่เองนะคะพี่โยยศวดีค่ะบอกเลยว่าไปไหนไม่ได้ช่วงนี้เนาะอยู่บ้านก็วิ่งบ้างปั่นจักรยานเนี่ยพักยาวๆกันไปเลยแต่ว่างาจริงนางหุ่นดี มากนนี้ไม่ปล่อยให้หุ่นพังค่ะอยู่บ้านก็ต้อง
Firm หน่อย สวยสับจนชาวเน็ตแห่ชมกันเพียบเลยไหนๆก็ออกบ้านไม่ได้แล้วพี่โยก็เลยพลิกวิกฤตเป็นโอกาสค่ะ เปิด train เลยดีกว่า เป็นเทรนเนอร์ออนไลน์เดลิเวอรี่สุขภาพดีให้หนุ่มสาว healthy กันถึงที่บ้านจ้า ออกกำลังกายหนักไหมคะ หนักไหม ถ้าคนในบ้านบอกว่าทำไมเธอออกกำลังกายหนักกว่าตอนที่ไม่มีโควิด เหมือนเรากลัวไงว่าแบบเอ้ยเดี๋ยวเราจะอ้วนขึ้นแล้วก็แบบฟิตเนสหายเนี่ยเป็นนักกีฬาฟิตเนสหายไม่ได้
ก็ยังดีนะตอนนี้ก็เข้าสู่เก้าเดือนแล้วเก้าเดือนแล้วก็ถือว่าไปได้เรื่อยๆแต่ว่ายังไม่ได้เปิดตัวอะไรหวือหวามากปาปุ๊บปั๊บเร็วมากเร็วมากก็เรียบๆง่ายๆไปเรื่อยๆนะคบกันแบบแบบผู้ใหญ่แล้วอะคนมีอายุแล้วค่ะไม่ได้หวือหวามากบอกเลยว่าถ้าเปิดตัวก็แต่งงานแต่งงานแต่งงานเลย ใช่คบรุ่นใหญ่ก็แบบนี้ละค่ะรออีกแป๊บเดียวไม่ต้องหวือหวา